สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้นั้นเรามาเจอกันในค่ำคืนของเทศกาลตรุษจีนเป็นวันที่สามแล้วนะครับ
หลายคนวันนี้ได้หยุดพักผ่อนท่องเที่ยวท่ามกลาง
สภาพอากาศที่หนาวเย็นตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยตลอดระยะเวลา สาม วันที่ผ่านมายังคงต้องเผชิญกับเหตุการณ์คลื่นสูงอย่างต่อเนื่องต่อจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเมืองไทยเป็นอย่างไรนั้น
พบว่าวันนี้นั้นเป็นวันที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั้นมีการแผ่ลงมาแรงที่สุดนะครับโดยมีการแผ่ลงมาไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยหลังจากช่วงบ่ายๆวันนี้
เริ่มอ่อนกำลังลงนะครับจนถึงณขณะนี้ก็ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทย
หลังจากวันพุธครับก็จะออกจากเมืองไทยของเราไป

เรายังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแบบนี้
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

มรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง

สถานการณ์คลื่นก็จะค่อยดีขึ้น
วันนี้จากการตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
พบว่าบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเนี่ยนะครับ
อยู่ติดกับบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ที่ยังคงต้องเฝ้าจับตามองต่อไป

แน่นอนครับในช่วงที่มีคลื่นลมแรงแบบนี้

วันนี้จับตาเตือนภัยมีวิธีเอาตัวรอด
ถ้าหากคุณผู้ชมต้องอยู่ในสถานการณ์

อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมต้องมีการเตรียมความพร้อม

หาเสื้อชูชีพที่ใกล้ที่สุดนะครับถ้าไม่มีจริง
หาถังน้ำเปล่าหรือว่าหาเสื้อหนาวคลุม
เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลจะหนาวเย็นลงมาก

อาจจะทำให้หมดสติและเสียชีวิตได้พยายามหาของกินแล้วก็ติดเข็มทิศในกระเป๋า
หากคุณผู้ชมต้องออกเดินเรือในขณะที่มรสุมกำลังแรงเนี่ยนะครับพยายามอยู่บนดาดฟ้าของเรือนะครับ
แล้วก็อยู่ใกล้กับเรือชูชีพลำเล็กเมื่อเกิดเหตุเรือล่มคุณต้องลงเรือเล็กให้ได้นะครับ
แล้วคุณจะมีโอกาสรอดสูง อย่างที่สามครับประเมินสถานการณ์ครับว่าคุณผู้ชมอยู่ส่วนไหนของท้องทะเล
พยายามหาฝั่งที่ใกล้ที่สุดเพื่อประเมินการไหว้เข้าหาฝั่งอย่างที่สี่นะครับ
เวลาเรือล่มให้พยายามกระโดดออกจากเรือ
เพราะถ้าหากเป็นเรือขนาดใหญ่ล่มจะมีแรงดึงดูดเราลงไปพร้อมกับเรือ
อย่างที่ห้าครับเมื่อเรือล่มแล้วต้องหาส่วนเกาะให้ตัวอยู่บนผิวน้ำให้มากที่สุดนะครับ
อุณหภูมิของน้ำนั้นจะทำให้สมองของเรานั้นทำงานช้าลงนะครับ
อาจจะทำให้เกิดการง่วงนอนความดันสูงหัวใจเต้นแรง ดังนั้นควรที่จะกระตุ้นสมองด้วยวิธีการคิดแบบซับซ้อน
นี่คือทฤษฎีเบื้องต้นนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะเอาตัวรอด
หากต้องเผชิญกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับและที่สำคัญครับ
หมั่นตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะที่มีมรสุมแรงแบบนี้ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยที่เรานำมาย้ำเตือนกันนะครับ
คืนนี้นะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ